ปกติแล้วนะคะคนเมาเขาจะบอกกันว่าเวลาเจอตำรวจค่ะ
ต้องใช้ประโยคนี้ยืนให้ตรงทรงตัวให้ไว

แต่คุณลุงท่านหนึ่งนะคะที่เมืองโคราชค่ะ
บอกว่าไม่ไหวจริงก็ยันว่างมา
อันนี้หนูหนูพยายามทำให้เหมือนลุง พยายามทำ
เลียนแบบเลียนแบบแต่ว่าคนเมาจริงเป็นแบบไหนดูคลิปค่ะ
รถมาจากไหนเนี่ย ไปมั่วไปละเยาว่าอัน ฮะทำไมเมาขนาดนั้นน่ะฮะสภาพรถดูนี่เนี่ยมันจะคว่ำแล้วเนี่ย กินมาจะขวดกินเหล้ามาจะขวดให้มันขวมเถอะกินเหล้ามาจะขวด เอาให้มันความเถอะได้ยังไงล่ะมาลูกเมียจะอยู่ตรงไหน โอ้ยเมีย โอ้ยคนโสดนี่ โอ้ยเหตุเกิดหน้า ไม่มีเมียครับ ครับ ครับ
โรงสีทองดีนะครับเขตเทศบาล

ไม่มีเมียก็กินทิ้งตัวได้เลย

ไม่ใช่ตอบได้ก่อนเลยว่าไม่ใช่

รถของคุณมันจะไม่อยู่บนถนนแล้ว

และสภาพของคุณก็หลุดออกมาอยู่นอก
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห

เป็นตำรวจตำบลในเมืองอำเภอพิมาย

แล้วก็พูดสอบถามกับคุณลุงบุญล้ำ

เรื่องของเรื่องก็คือมีพลเมืองดีไปแจ้งตำรวจ

สรุปสุดท้ายตกลงไปข้างทาง

จะเอาน้ำเติมแล้วกินต่อนะคะเอาให้มันหมดเลยนะคะอ้าวสรุปสุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะ
ก็ต้องถามลุงดื่มมาเยอะไหมฟังคำตอบลุงค่ะ ต้องถามหรอกเหมือนหมวดเนี่ย ถามกันเลย กินมาเยอะ กินมาแต่เมื่อคืนไหมเนี่ย โอ้ยอย่าถามเลย เช้า
เป่าไปเป่ามานู้นสองร้อยสามสิบหกมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
เยอะมาก เยอะมากนะฮะก็เลยต้องนำตัวไปที่สภ.พิมายไปแจ้งข้อหาเมาแล้วขับ นะโทรหาญาติให้มาประกันตัวเมื่อวานไม่มีญาติมาสักคน สงสัยคงจะ ดัด นิสัยอะค่ะ สอง สามหก